ตั้งแต่เวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
จานิวได้มีการประกาศแยกย้ายสลาย
ทำให้บริเวณแยกเกษตรนะคะยังคงมีการจราจร
มวลชนที่ยังอยู่ในพื้นที่พื้นผิวการจราจรที่แยกเกษตรในขณะนี้
ก็คือกลุ่มมวลชนกลุ่มราศดรหกสามนะคะที่มีการเข้ามาเติมอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าในเมื่อเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทางด้านของแก่นำประกาศในการยุติการชุมนุมที่แยกเกษตร
เพื่อความปลอดภัยของมวลชนนะคะ
โดยจะเห็นได้ว่ามวลชนที่ส่วนใหญ่นั้นก็เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
รวมไปถึงคนทำงานแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ก็ยังคงตกค้างอยู่ในพื้นที่การชุมนุม

หลายคนยังคงมีการชูสามนิ้ว
ตามข้อเรียกร้องที่มีการยื่นไปต่อรัฐบาล
ก็คือเรื่องของการกดดันให้พลเอกประยุจันทร์โอชา

นอกจากนั้นก็ยังมีข้อเรียกร้องเพิ่มเติมนะคะ
ก็คือให้ปล่อยแกนนำที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้
รวมไปถึงให้รัฐบาลยกเลิกพรกรฉุกเฉิน

แถมยังมีข้อความต่างด้วยนะคะ

ปิดการจราจรไปโดยปริยาตั้งแต่เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาค่ะ
หลังจากที่ทางกลุ่มชุมชนราศดรหกสาม
ได้เดินมาพร้อมเพลียงกัน
แล้วก็ลงมาบนพื้นผิวการจราจรนะคะ
ก็ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

ก่อนที่จะปิดแยกเกษตรไปโดยปรียาย
ทางด้านเพจเยาวชนปลดแอบนะคะ

หากว่ามีการพบเห็นการใช้ความรุนแรง
ให้ผู้ที่มีความพร้อมช่วยระงับเหตุแล้วก็ยับยั้ง
เนื่องจากอาจจะเป็นมือที่สามที่
และคนของรัฐบาลที่เข้ามาสร้างสถานการณ์
แล้วก็สร้างความเกลียดชังให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้
นั่นก็ทำให้แก่นำของ
กลุ่มราศดรหกสามตัดสินใจประกาศ
ประกาศยุติการชุมนุมในเวลาสิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
แต่อย่างที่บอกค่ะว่ามวลชนที่เข้ามาชุมนุมที่แยกเกษตรในวันนี้
มีจำนวนมากแล้วก็สามารถที่จะปิดแยกเกษตรได้ทั้งหมด
ทำให้ถนนมหลโยธินที่มุ่งหน้าไปทาง
ด้านบางเขนนั้นไม่สามารถไปได้ทั้งขาเข้าและขาออก
ส่วนทางของถนนงามวงวานที่จะไปทางเกษตรนวมินเอง
ก็ไม่สามารถที่จะมาได้นะคะ
ส่วนที่ยังคงเคลื่อนตัวได้ก็คือบริเวณอุโมงนั่นเองค่ะ
แม้ว่าในวันนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะบอกว่าเป็น
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชุมนุมแบบออร์แกนิคม็อบ

แต่ว่าทีมข่าวก็สังเกตเห็นนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
ที่มาที่มีการมาปักหลักปลาใสที่แยกเกษตร
แต่เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาและมีการโจมตีการบริหารงานของ
ค่ะขอบคุณคุณวิมวลวันธรรมพักดีนะคะ
ขออภัยคุณผู้ชมนะคะภาพอาจจะขัดข้องสักเล็กน้อยนะคะ
บรรยากาศล่าสุดที่แยกเกษตรอย่างที่คุณวิมลวันรายงานไปนะคะ
คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเย็นคนเยอะมากจริง
แยกเกษตรในแยกใหญ่ทะลุไปได้หลายเส้นทาง
ก็ต้องปิดเส้นทางการจราจรนะคะ
แต่มวลชนผู้ชุมนุมบอกว่าตอนนี้แยกย้ายกันแล้ว
นะคะก็ค่อยทยอยเดินทางออกจากพื้นที่ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไล่ดูกันนะครับว่าจะมีจุดไหนแบบไหนยังไงอีกนะครับ